เป็นเรื่องของสายเขียวแหมรู้สึกจะต้องให้คุณสืบสกุลช่วยเล่าข่าวนี้

เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ต้นมอนสเตลล่า
คุณโยงว่าสายเขียวไม่นึกว่ากัญชา
ไม่ใช่ใช่ไหมต้นไม้ทั่วไป ต้นไม้
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายิ่งใบด่าง

ทำไมดูสืบสกุลดูคันไม้คันมืออยากได้จับจองเหรอคะ?
อยากได้มากแต่ที่คันมือเนี่ย
คือไม่มีเงินไปจ่ายเขาหรอกถ้าต้องซื้อต้นนี้

คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าต้นไม้ต้นนี้ราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท

เรื่องจริงของจริงจ่ายเงินกันจริง
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่เขาอยากได้เนี่ย
คือเขาก็โอนเงินให้เลยก่อนหน้าน่ะมัดจำไปละแปดหมื่นบาท
แล้วมันเป็นกระแสไงมันเกิดคำถามว่าเฮ้ย
ต้นไม้ต้นละล้านกว่าบาทจริงเหรอ?
คุณผู้ชมฟังให้ดีเขามีหลักการและเหตุผล

ว่าต้นไม้ต้นมอนสเตรล่าต้นเล็กใบนี้ใบด่างนะคุณนะ
ใบด่างแต่เป็นด่างอะไรเนี่ยต้องฟังให้ดีคุณอาริยาเล่าให้ฟัง
ด่างพันมิ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะมอนสเตอร่าด่างมิ้นราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท
มีคนใช้เฟซบุ๊คชื่อชะนัญญาเขาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนข้อความไง
บอกว่ามาส่งน้องวันนี้ หนึ่งจุดสี่ ล้านมารับเงินเต็มส่งถึงมือขอบคุณคุณพี่ครับ ครับ
แล้วมีสลิปด้วยสลิปโอนเงินหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นบาทที่ลูกค้าโอนให้
เพราะอะไรไม่ใช่โอนล้านสี่เพราะว่าก่อนหน้ามัดจำไว้แล้วแปดหมื่นว่าเอาแน่
อันนี้เรื่องจริงนะ เออคนก็เลยมาแบบโอ้ยมาคอมเมนต์อะเฮ้ยมันสูงขนาดนี้จริงๆหรอ
มันเป็นต้นไม้อะไรเนี่ยทีมข่าวของเราค่ะก็ไปที่ร้านสวนปลูกรัก
ไปที่ร้านของพี่เขาเลยแหละ เออเพราะเราก็อยากจะรู้ความจริง ใช่ค่ะ
พี่ขายไปจริงใช่ไหมไอ้ล้านสี่เนี่ย เออแล้วตอนที่ไปนะไปเจอพี่นากับน้องนุ่น
ตอนไปถึงเนี่ยโอ้โหกำลังก้มหน้าก้มตาง่วนอยู่กับต้นไม้ค่ะ
ทีนี้ทางคุณแม่แล้วก็ลูกสาวบอกว่าตัวเธอเพิ่งหันมาเล่นไม้ฟอกอากาศ
แล้วก็ไม้ด่างพันหายากประมาณสักสองปีแล้วตอน

แต่จริงนะพี่นานะเขารักต้นไม้
แล้วก็เปิด ร้านขายต้นไม้ดูแลต้นไม้มา สิบสอง ปีแล้ว ใช่ค่ะ
แต่ว่าสองปีหลังก็หันมาเล่นไม้ฟอกอากาศ

ก็เลยซื้อไม้สวยแบบนี้ไปไว้ที่บ้าน
แล้วคนหาซื้อกันใหญ่เลยนะมอนสเตรล่านะฮะ

เอาเดี๋ยวฟังแม่ลูกพี่นาแล้วก็น้องนุ่นตอบเราหน่อยนะคะ

กลุ่มเสนอราคาไม้ฟอกอากาศไทยแลนด์

เอ่อวันเดียวปิดค่ะ
เดียวปิดเลยเขาโอนมาเลยเหรอฮะ

มันเป็นไม้หายากที่ต่างประเทศต้องการเยอะค่ะแล้วคน
คนไทยมีในมือแค่ไม่กี่คน

อีกตัวนึง ตัวนี้ใบละเป็นแสนเหมือนกันนะ

แล้วก็เราก็ถามพี่นากับน้องนุ่นนะ
ว่าส่วนต้นที่ขายไปในราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท

เพราะว่าตอนแรกก็ไปซื้อต่อมาเหมือนกัน
ไปซื้อครั้งแรกในราคา ห้าแสน บาท
ตอนนั้นมีเพียงแค่สองใบเล็ก

มีใบเพิ่มขึ้นมาอีกสองใบรวมเป็นสี่ใบ
แล้วก็เป็นต้นที่สวยงามมาก

ขอดูภาพที่ขายไปหน่อยว่าราคาล้านสี่

ต้นนั้นใบมันลักษณะยังไง

ด่างมิ้นท์มันเป็นสีเหมือนเขียวมิ้นท์เนี่ยคุณ
ด่างขาวก็ราคาถ้าสวยจริงก็เป็นหลายหมื่นเหมือนกัน

แต่ถ้าด่างมิ้นท์เนี่ยใบมันไม่ขาวมากแต่เป็นสีเขียวอ่อนเหมือนมิ้นแบบนี้

แล้วคุณคิดดูว่าทั้งสี่ใบด่างหมดเลย
ใช่คือคนที่เขารักเขาก็จะบอกว่ามองไปในใบนึงเนี่ยมันจะแบบโอ้ยมีหลายสี

และโดยเฉพาะใบนี้คุณคือมันด่างทั้งครึ่งใบ
โอ้โหถ้าอย่างนี้ยิ่งหายากนะฮะ
บอกว่าธนุถนอมมาตั้งแต่มันเล็ก
ทีนี้พอมันโตมาก็เริ่มประกาศขาย
เสียดายเหมือนกันตัดใจขายเหมือนกัน

ไว้กว่านี้ก็ต้องดูแลเป็นอย่างดี
แล้วก็มันอาจจะมีใบมากขึ้น
ราคาก็จะ แพงขึ้นคุณเขาคิดตามใบด้วยนะ บางทีคิดใบนะเป็นแสนนะถ้ามันงอกขึ้นมาอีกก็เพิ่มเป็นแสนแสนนะนะ นี่แหละฮะเขาบอกว่าที่ร้านนะก็มีพันธุ์อื่นๆด้วยมีมอนสเตอร่า
แล้วก็มีไม้ฟอร์มสวยอื่นอีกเยอะเลย
อุ้ยคุณนี่พอเป็นไม้ราคาแพง
เวลาขายอยู่ในร้านนี่ก็กลัวเหมือนกันนะ
หัวขมงหัวขโมยมันจะมาขโมย
พี่นาบอกว่าติดกล้องวงจรปิดเป็นสิบสิบตัวแล้ว

แล้วถ้าหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้มันแพงจัง
มันเป็นของเล่นของพวกเศรษฐีหรือเปล่านะครับ

มีสิทธิ์ในการรักต้นไม้เหมือนกันหมด
ถ้าเราลองเลี้ยงดูธนุถนอมมันดีนะครับ
และอีกอย่างการธนุถนอมมันคือราคาทางใจ
คุณคิดดูกว่าจะได้สี่ใบแบบเมื่อกี้นะ
ธนุถนอมมากนะผมก็เลี้ยงต้นไม้นะคุณ
พองอกออกมาปุ๊บโอ้โหเฝ้าดูมันตั้งแต่ใบเล็กจนใบใหญ่

บางคนคือเขาบอกว่าเขาสื่อสารเขาพูดกับมันรักเหมือนลูกอะค่ะ
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
เรื่องนี้เราก็ไปสอบถามทางรองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์วรรณไกรโรจน์
เป็นอดีตอาจารย์ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ อาจารย์บอกกับทีมข่าวแบบนี้ พูดถึงกระแสมอนสเตอร่าด่าง ที่บอกว่าขายแพงๆเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันเป็นไม้กระแส หรือว่ามันเป็นไม้ปั่นราคา คือต้นไหนใบด่าง ถือว่าหายากราคามันก็จะสูง ถ้าเกิดว่า
ถึงศัพท์เกษตรเนี่ยนะเขาจะเรียกว่าไม้ช่วยราคา
ก็คืออะไรคือพยายามทำให้คนเข้ามาเล่นไม้ชนิดนี้มาก
อาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือนกับแชร์ลูกโซ่

ทีนี้ค่ะอาจารย์ก็บอกมีข้อแนะนำนะ
ว่าถ้าเกิดว่าซื้อไม้ด่างราคาแพงไปแล้ว
ถ้าเกิดเอาไปขยายพันธุ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะได้แบบต้นแม่เสมอไป
ดังนั้นอาจารย์เลยเป็นห่วงไงคะไม่อยากให้คนตามกระแสมากนัก
อืมนะฮะโอ้โห